ที่เชียงใหม่ก็แตกตื่นกันนะคะ
หลังจากที่มีคลิปหนึ่งไปลงในโลกออนไลน์
คือเป็นภาพของกลุ่มชายชุดดำค่ะ
มีอาวุธครบมือแล้วก็ยืนข่มขู่อยู่บนสะพาน
นี่ค่ะมีคนถ่ายคลิปนี้ได้

คนเชียงใหม่ก็รู้ว่ามันอยู่ตรงจุดไหน
คราวนี้ตกใจกันเลยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น
ปรากฏว่าวันนี้ได้คำตอบแล้วนะคะคุณผู้ชม

คำตอบก็คือว่ามันเป็นการถ่ายหนังสั้นค่ะโอ้
เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกอกตกใจไปค่ะ
แม่แต่ถ้าใครเห็นอย่างนี้ไม่ตกใจก็แปลกแล้วนะคะ
ชายชุดดำอาวุธครบมือเลย
แล้วลักษณะก็คือเหมือนกับกำลังข่มขู่
คนที่อยู่บนสะพานจันสม

โอ้โหคนเชียงใหม่ที่อยู่เห็นในโลกออนไลน
ก็แตกตื่นกันสิคะกลายเป็นกระแสเลย
เนี่ยค่ะล่าสุดเนี่ยทีมงานเพจบ้านยิ้มแชนัล

บอกว่าภาพที่เห็นคือการถ่ายละครสั้นสะท้อนสังคม
มีทีมงานช่างภาพช่างไฟนักแสดงทั้งหมด เจ็ดแปด คน

เวลาประมาณสองทุ่มของคืนวันที่สิบที่ผ่านมา
แต่ก็ไม่รู้ว่าตอนที่เขาทำงานอยู่
มีคนถ่ายคลิปแล้วก็เอาไปแชร์

อันนี้คืออันนี้คือภาพการทำงานทั้งหมดนะคะ
เนี่ยค่ะแต่ว่าคนที่ผ่านไปก็อาจจะเห็นจุดเดียวแล้วถ่าย
แล้วพอไปลงมันก็เกิดความเข้าใจผิดนะคะ

ก็เลยไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพเมืองเชียงใหม่

แล้วก็ขอโทษทุกคนที่ทำให้เข้าใจผิด
ทีมงานยอมรับว่าเป็นบทเรียนจริงค่ะ
ครั้งต่อไปถ้ามีการถ่ายทำฉากละเอียดอ่อน

ก็คงจะต้องประสานตำรวจให้มาอำนวยความสะดวก
จะได้ไม่เกิดความเข้าใจผิดแบบนี้อีก
แล้วก็ขอแสดงความรู้สึกเสียใจจริง
ทำให้ภาพลักษณ์เมืองเชียงใหม่เสียหาย

ขอโทษทุกคนที่เข้ามาดูแล้วเข้าใจผิดนะครับ
เข้าใจผิดเกี่ยวกับที่เราทำนะครับ
ซึ่งทางผมนะครับได้ไปลงบันทึกประจำวันนะครับ
ที่ลงไปเนี่ยก็คือเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ว่าเราไม่ได้ไม่ได้ทำทำเหมือนที่สื่อที่ลงนะครับ
ว่าเราเราทำละครสร้างสรรค์จริง ๆ นะครับ
หลังจากนี้ไปถ้าสมมุติว่าเป็นฉากประมาณนี้
เราอาจจะค่อยไม่อยู่ในที่สาธารณะ
อาจจะอยู่ในใต้บริษัทของเรา

แล้วก็ถ้าสมมุติว่าจำเป็นต้องไปที่สาธารณะ
ก็ยังไงก็จะไปขอคนในพื้นที่
หรือไม่ขอให้แบบเจ้าหน้าที่มามาอำนวยให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่าก็ทำความ เข้าใจโดยทั่วกันนะคะที่เห็นในคลิป นั้นเป็นการถ่ายหนังสั้น อืม ฮะ